เราไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันดีกว่าครับ วันจันทร์นี้ก็จะเปิดสนาม
พบกับมองโกเลียเจ้าภาพในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมเมื่อวานก็วันที่ สี่
โดยมีบาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมเดินทางมาให้กำลังใจ
โค้ชโย่งหัวหน้าผู้สอนบอกว่าสภาพร่างกายจิตใจนักเตะสมบูรณ์พร้อมเล่นกับทางมองโกเลียเกมแรกนักเตะบาดเจ็บก็ไม่มีนะครับ
เกมรับที่เป็นปัญหาของทีมชาติโค้ชโย่งว่าต้องเล่นแบบรัดกลุ่มแน่นอนนะครับ
ต้องไม่เสียประตูก่อนแล้วก็จะพยายามหาจังหวะขึ้นนำให้ได้ก่อน

ทั้งอากาศสนามโค้ดก็มองว่าไม่มีปัญหานะครับ

ยังไงก็ได้เราเราเราต้องไม่เสียประตูก่อนนะครับ

คือคือคืออย่างน้อยเราลงมารับถ้าเรามีจำนวนตัวผู้เล่นเยอะเนี่ย
คือคือคือจริงตอนนี้เรื่องสภาพสนามสภาพอากาศ

เพราะว่าเพราะว่าพอมีแดดเนี่ย อากาศมันก็อุ่นขึ้น
เลยดีกว่านะครับตอนนี้เราเราเราเรามุ่งมั่นอย่างเดียวคือทำไงให้เราไม่เสียประตูแล้วก็เราอยากจะได้ประตูนำก่อน ส่วนเรื่องการใช้ธงชาติไทยแล้วก็ร้องเพลงชาติ
ในการแข่งขันรายการนี้หลังจากที่ไทยถูกวาด้าแบนหนึ่งปี
จากการแข่งขันตัดสินใจไปก่อนนะครับ
โดยในการแข่งขันจะไม่มีการแสดงส่งทงชาติไทยบนสกอร์บอร์ด

แต่ใช้คำว่าไทยแลนด์ที่เป็นภาษาอังกฤษแทน
ซึ่งสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดอยู่นะครับ
ไม่มีการเชิญทงของทั้งสองทีมก่อนเดินลงสู่สนาม
โดยยังมีการเปิดเพลงชาติไทยก่อนการแข่งขันได้ตามปกติ

แล้วก็เจอกับสปลาว๒๘ตุลาคมเวลาบ่าย๒
สุดท้ายเจอกับมาเลเซียสามสิบเอ็ดตุลาคมในเวลาสิบโมงเช้า
ก็ส่งใจเชียร์นักเตะทีมชาติไทยกันได้นะครับ